เรามาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของการยางแห่งประเทศไทย
ก็เตรียมใช้นโยบายลดพื้นที่การปลูกยางครับ
โดยให้เงินสนับสนุนในการไปปลูกพืชอื่นทดแทนนะครับ
ตอนนี้ผลผลิตยางพาราล้นตลาดอยู่นะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.
ก็ต้องเป้าลดปริมาณลงด้วยการออกมาตรการจูงใจให้เกษตรกรนั้นโค้นยางพารา
ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมสองพัน
การยางแห่งประเทศไทยจะจ่ายเงินสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้รายละ สี่พัน บาท
แล้วก็ให้หันไปปลูกพืชอื่นทดแทนครับ
นายพิทักษุขสะอาดผู้ว่าการกยทเชื่อนะครับว่าแนวทางนี้จะลดพื้นที่การปลูกยางแบบถาวร
เมืองต้นคาดว่าจะช่วยลดปริมาณการผลผลิตไม่น้อยกว่า เก้าหมื่น ตัน
ขณะเดียวกันก็ขอความร่วมมือนะครับหน่วยงานภาครัฐที่มีสวนยางประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ไร่ให้หยุดกรีดยาง
ซึ่งจะทำให้ลดปริมาณผลผลิตของยางออกสู่ตลาดได้ไม่น้อยกว่า หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตันในช่วง สาม เดือนหลังจากนี้ครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมกนยยังเห็นชอบโครงการสนับสนุนสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยางหรือว่ายางแห้งวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท
เพื่อไปช่วยดูดซับปริมาณยางออกจากระบบปริมาณร้อยละ สิบเอ็ด นะครับของผลผลิตยางแห้ง สามแสนห้าหมื่น ตัน จากผลผลิตทั้งปีที่ประมาณ สามล้านสองแสน ตันครับ
โดยที่รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยในอัตราตามที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกินร้อยละสามต่อปีครับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปถึงธันวาคม สองพันห้า
แล้วก็มีระยะเวลาการชำระเงินคืนเงินกู้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นับจากวันทำสัญญาต่อปี
โดยทั้งหมดนี้ก็จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลในสัปดาห์หน้าครับ
นายสุนทรรักมรงนายกสมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง สิบหก จังหวัดภาคใต้
และเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยหรือว่าสคยท สนับสนุนมาตรการที่ออกมาครับ
เพราะมองว่าจะช่วยลดปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาด
แต่ว่าจะช่วยดึงราคาได้หรือไม่นั้นต้องดูระยะต่อไปด้วย
โดยตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะครับราคายางปรับขึ้นลง
ล่าสุดราคายางแผ่นรมควันชั้นสาม
ที่ตลาดกลางยางพาราสงขราเมื่อวานอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เช่นเดียวกันกับน้ำ
ยางสดที่ราคาปรับลดลงจากอย่างต่อเนื่องครับ
ราคาเมื่อวานนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับ